มาค่ะวงการนางงามร้อนฉ่า

ซึ่งเรื่องนี้นะคะเป็นเรื่องของน้ำตาลชะลิตาค่ะ
เมื่อปลายเดือนที่แล้วมีแฟนนางงามบางส่วนพร้อมใจกัน
ให้เชียร์ให้สาวน้ำตาลเนี่ยคัมแบ็คสิจ๊ะมาประกวดอีกครั้งหนึ่ง
งานนี้สาวน้ำตาลก็เลยพูดผ่านไลฟ์ค่ะ
ว่าหากมีกลุ่มด้อมหรือว่าแฟนคลับนางงามเนี่ย

สาวนางน้ำตาลนะคะพร้อมลงชิงมงแน่นอน
อันนี้ไม่รู้ว่าจริงหรือว่าพูดเอาใจแฟนนางงามที่เชียร์
บอกเลยว่าผู้จัดการเขาแบบไฟเขียวอะ
เออนะเท่านั้นแหละค่ะกลายเป็นเรื่องเป็นราวทำไมคุณผู้ชม
เพราะว่าแฟนนางงามเนี่ยลุ้นกันตัวโก่งเลย
ลงไม่ลงลงไม่ลงรอเชียร์อยู่นะจ๊ะ

ถึงขนาดนั้นแล้วเออจะมาเริ่มประกวดใหม่ทำไม

ฟังคำตอบทั้งหมดทั้งมวลจากสาวน้ำตาลจ้ะ
ไอ้ที่บอกว่าห้าพันกระปุกแล้วเข้าด้อมสิบด้อมอะไรอย่างนี้

พูดพูดไปเรื่อยอะ
คือตันก็บอกกับแฟนคลับทุกคนไปแล้วว่าเออขอ
แบบไม่ต้องเปิดด้อมแล้วแล้วเพราะว่าพี่นวัดก็ออกมาพูดเองด้วยว่า
ไม่จำเป็นหรอกที่จะต้องให้ใครมาตัดสินเราว่าถ้าสมมุติมันครบสิบด้อมแล้วเราจะต้องมาเอง
ถ้ามันเป็นความฝันหรือมันเป็นสิ่งที่เราอยากจะยังประกวดอยู่
ก็มาด้วยตัวเองเลยแต่นะตอนนี้คือตัวเองยังไม่ได้ตัดสินใจลง
แล้วก็บอกทุกคนเสมอว่าไม่ได้ตัดสินใจลงคือตอนนี้กำลังโฟกัสอยู่กับหลายหลายอย่าง
เพราะว่าคือตานเองก็มีภาระหลายอย่างอยู่เหมือนกันทั้งต้องรับผิดชอบครอบครัว
ต้องเป็นหัวหน้าครอบครัวอีกยังถามตัวเองอยู่ว่ายังรักในการการประกวดนางงามอยู่หรือเปล่า
หรือว่าเรารักในการที่เราเป็นนักแสดงในปัจจุบันนี้แล้วอะไรอย่างนี้ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็เหมือนมานั่งคิดให้ค่ะ
ก็มานั่งคิดกับตัวเองว่าเรายังมีแพชชั่นในการประกวดนางงามจริงเหรอ
ว่าเรื่องนางงามเรื่องนี้มันเป็นเรื่องใหญ่
จะลงไม่ลงจะลงไม่ลง

บางข้อความบอกบางคนอินจัดนะคะด้วยความที่เป็นแฟนคลับนะคะ ก็บอกว่าเอ้าตอนแรกก็มามาไลฟ์ส่งไลฟ์สดบอกว่าจะมา
แล้วไม่มาก็ดับฝันเขา คือตอนนี้ ก็ คอมเมน ต์แบบสนั่นหวั่นไหวนะคะเอาเป็นว่าเบาๆแล้วกันนะคะเขาก็เลยผิด หวังแหละเอา ง่ายๆ
ดูข่าวบันเทิงเชียร์นางงามแบบว่ามีความสุขพอยิ้มออก ใช่คุณผู้ชมเข้าไปติดตามได้นะในไทยรัฐเอ็นของเรามีบทสัมภาษณ์อยู่นะ ใช่
กับของขวัญชิ้นใหญ่นี่เธอเพิ่งจะถอยรถหรูป้ายแดงมีชื่อว่าน้องมะลินี่เป็นชื่อรถนะจ๊ะน่ารักมากเลยนะ
คือเขาซื้อให้เป็นของขวัญตัวเองแบบสดร้อนเลยสาวไฟล์เนี่ยบอกผ่านบันเทิงไทยรัฐว่าภูมิใจสุดที่ทำความฝันของตัวเองได้สำเร็จเพราะรอคอยมานานเกือบสามปีเต็ม
พร้อมกับฝากอวยพรให้แฟนๆที่ดูอยู่ทุกคนได้โชคได้ลาบจากทะเบียนรถป้ายแดงกันทั่วหน้าเลยนะคะ เลขอะไร
พี่แจ๊คตายาวๆดูหน่อยสิ ดีใจมากเลยมันภูมิใจมากแล้วก่อนที่จะวันที่จะไปรับรถอะค่ะ ไฟตื่นตั้งแต่หกโมงเช้าอะเพื่อที่จะแบบ เอ๊ะลูกชายจะมาแล้วนะอะไรอย่างเงี้ย
ว่ามันก็เป็นเวลาของมันแหละ
คนโฟกัสป้ายแดงค่ะยังไงคะงวดนี้ไหมคะ
มารีบูแฟนคลับก็ โฟกัสเหมือนกัน ไฟเองไฟก็ มันน่านะแต่ถ้าเรียงดีๆมันจะแบบ ห้าหกเจ็ดห้าหกเจ็ด
มันก็มีเรียงสี่ห้าหกอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบงวดนี้ยังไงดีนะเดี๋ยวหาก่อนเดี๋ยวหาก่อนก็ขอให้ถูกนะคะ
โอ้ปังนะคะเลขอะไรนะคะย้ำอีกที หกสี่
ห้า เจ็ด มันก็จริงๆมันถ้าสลับที่กันก็สี่ ห้า หก เจ็ดได้เหมือนกันนะแล้วแต่นะคุณผู้ชมนะ
แล้วด้วยความนางนามสกุลมะลิซ้อนไงเลยตั้ง ชื่อน้องว่า มะลิ น้อง ให้โชคนะลูกใครดูอยู่ตอนนี้ก็รวยๆนะคะหกสี่ห้าเจ็ดจำไว้ค่ะน้อง ก็เลยชื่อมะลิ น่า รัก ค่ะ